เอามาดูต่อกันที่ครอบครัวของคุณชาคริสกันบ้างดีกว่านะคะ
ใครจะไปคาดคิดคุณค่ะวันหนึ่ง
พระเอกไม้เลื้อยสุดหล่อสุดแซ่บคนนี้
จะมาลงเอยเป็นแบบคุณพ่อสายแบบโอ๊ยสายพ่อบ้าน

ใช่นะคะแล้วก็นี่แหละควงภรรยาคนสวยคุณแอนพัทธิรา
พร้อมกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องโพ

แล้วก็บรรดาพี่สื่อมวลชนของเราก็ไม่พลาดค่ะ

รวมไปถึงพัฒนาการความน่ารักของน้องโพด้วยตอนนี้

ใช่ก็ดูสิครับ

ไม่มีคำว่านิ่งเนี่ยหายไปจาก

ไม่มีแต่ไม่ดื้อนะแต่ว่าสน

คือผมเรียกเขาโพลสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ อีเวนต์นี่คือไม่มีปัญหาเลย

เป็นความลงตัวที่ที่ได้

คือทำให้เรา รู้สึก

พอเริ่มพอพ้นหกเจ็ดเดือนมาเนี่ย
ก็ เพิ่งเริ่มใช่ก็เพิ่งเริ่มกลับมา การแสดงอะไรอย่างนี้ครับ
ได้ยินไหมคุณชาคริสเขาบอกว่ามันเจอกับความเรียบง่าย

เพราะคุณแอนเข้ามาเติมเต็มนั่นเองค่ะพี่คริสก็เลยเผย
อาการป่วยของคุณแม่ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยเพราะว่า
ยกความดีความชอบให้กับคุณหลานอย่างน้องโพนะครับ
ทำให้คุณย่าดีขึ้นรวมไปถึงภรรยาคนสวย
ด้วยที่คอยช่วยดูแลนั่นเองนะคะไปฟังกันหน่อยจ้า

ไม่ได้ซุดลงแต่ว่าทรงไม่ได้มีการพัฒนาที่ดีขึ้น

ต้องบอกว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้นมาก
กลับมาพูดเป็นคำได้มากขึ้น
สามารถชี้บอกพยาบาลฉันจะกินป๊อกกี้
ฉันขอกินขนมกินอะไรจากที่ธรรมดากินไม่ได้
เขาไม่เอาผมเลยเขาเอาแต่ลูกสะพ้ายกับหลาน

ลูกก็เป็นโซ่ทองคล้องใจทำให้อะไรอะไรในครอบครัวเนี่ย

คุณแม่คุณชาคริสก็ดีขึ้นเรื่อยด้วย

บอกแล้วว่าบางทีก็ต้องการเติมเต็มอะไรที่มันแบบง่ายเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะสไตล์มินิมอลนะคะ ถูกต้อง